แล้วคนก่อเหตุเป็นสารวัตรกำนัน

เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่ม

ได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงอยู่กลางหมู่บ้านนะครับ พบศพนายไพโรธพรมมา
อายุยี่สิบสามปีนะครับเป็นชาวตำบลมะขุนหวานนั่นแหละ
เสียชีวิตอยู่กลางถนน สภาพศพคือถูกยิงที่กลางหลังทะลุปอดเลยนะฮะ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บสาหัสอีกคนนึงชื่อว่านายวิศนุดอกเขียว
อายุยี่สิบสองปีก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่เหมือนกัน
ถูกยิงที่กลางหลังอาการสาหัสตำรวจก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้อาการก็พ้นขีดอันตรายแล้ว ผู้ก่อเหตุนะครับ
คือนายอานนท์ใจน้อยอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านตำบลมะขุนหวานอำเภอสรรป่าตอง
และเป็นสารวัตรกำนันของบ้านดงป่างิ้ว ก่อนเกิดเหตุ
วัยรุ่นทั้งสองคนกำลังนั่งดื่มสุรากันอยู่นะครับ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาหน้าบ้านของนายอานนท์
ซึ่งเป็นสารวัตรกำนันนายอานนท์เนี่ย
หลังจากที่ ถูกจับกลุ่มตัวได้ นะฮะก็สารภาพว่า
เป็นผู้ก่อเหตุจริงนะครับโดยบอกว่าสองคนนี้คนเจ็บกับคนตาย
ดื่มสุราแล้วก็เที่ยวเตรอยู่ในพื้นที่แล้วกำลังจะกลับบ้าน
ซึ่งทั้งสองคนนี้เคยถูกตัวเองจับกลุ่มมาก่อนในคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
พอมาเจอกันในที่เกิดเหตุทั้งสองคนก็มาต่อว่า
แล้วก็มีการปะทะคารมกันเกิดขึ้นตัวเองเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยชักปืนขึ้นมาขู่แต่ทั้งสองกลับตะโกนท้าทายบอกว่า
ถ้าแน่จริงก็ให้ยิงเลยอย่าเอาแต่ขู่แล้วก็เดินเข้ามาหา
ก็เลยต้องยิงใส่ไปสองนัดจนมีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
แล้วก็ขี่รถหนีไปนะครับขับรถหนีไปนะครับ
ขับไปบอกว่าไปตั้งหลักนะ แล้วก็ มอบตัวนี่เขา อ้างว่าอย่างนี้ ค่ะ
นายอานนท์เนี่ยเขาก็อ้างว่าเขาก็พยายามที่จะ ป้องกันตัวเองนะ
แต่หลังก่อเหตุนะครับหลบหนีไปเจ้าหน้าที่
กระจายกำลังกำตามหาจนตีหนึ่งครึ่งนะครับ
ญาติก็พามามอบตัวที่สพสรรปะตอง
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งกระบอก

ฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยเจตนานะฮะ
อานนท์ก็ยื่นหลักทรัพย์ห้าแสนบาท

ก็ยิงลูกบ้านตายซะแล้วเจ็บด้วย